คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของดราม่าร้านราเมง

คือการสั่งอาหารเป็นใบมา
แล้วก็มีปากกาให้เขียนเหมือนทำข้อสอบ
กริ่งกฎในการส่งเป็นข้อแบบนั้นคือเหมือนกันเด๊ะ
ใช่ทีนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่านักข่าวญี่ปุ่นเขามาเจอเขามากิน
แล้วก็เขียนข่าวไปว่ามันเป็นการเรียนแบบของญี่ปุ่นมาหรือเปล่า
ทีนี้กรมทรัพย์สินธรรมัญญาไปตรวจสอบแล้วถือว่าไม่ได้ผิดครับ
เพราะว่าร้านของญี่ปุ่นนั้นไม่ได้เข้ามาจดสิทธิบัตรในประเทศไทย
คือกฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยมันเอาข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้
คือเขาก็คือส่วนของเขาเราก็ไม่สามารถไปเปิดที่เขาได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
คือต้องดูด้วยว่าเพราะว่ารายละเอียดที่เขาจดเนี่ยคือเขาไม่ได้จดในตัวรัวเรื่องของรูปแบบ
อ่าต้องดูว่าจดแบบไหน
ก็ทางสุบุตรนะฮะได้เปิดเผยถึงผลการตรวจสอบร้านราเมงข้อสอบ
ที่ถูกกล่าวหาทางโลกออนไลน์นะครับว่าไปลอกเลียนแบบเอกลักษณ์วิธีการตกแต่งร้าน
แล้วก็วิธีการสั่งอาหารจากร้านอิชิรันนะครับ
ซึ่งเป็นร้านราเมงดังที่ญี่ปุ่นมาใช้
ในการเปิดกิจการที่ประเทศไทยครับ
เบื้องต้นก็พบว่าร้านราเมงอิชิรันนั้นได้ยื่นคำขอรับสิทธิบัตรในญี่ปุ่น
เชื่อมโยงกับระบบสำหรับการตรวจสอบจำนวนลูกค้า
ทั้งที่นั่งว่างแล้วก็การสั่งอาหาร
ได้รับสิทธิบัตรไป ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยฮะมันก็เป็นบรรยากาศเหมือนนั่งสอบอยู่

แต่ก็ไม่ได้มีการไปยื่นจดทะเบียนสิทธิบัตร

ดังนั้นเนี่ยหากมีผู้ใดนำอุปกรณ์และระบบข้างต้นเนี่ย
มายื่นจดสิทธิบัตรในประเทศไทย
ก็จะถือว่ามีประเด็นพิจารณาเรื่องใหม่

ซึ่งถ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้เปิดเผยรายละเอียดไปแล้ว
ก็จะขาดคุณสมบัติที่จะได้รับการจดทะเบียนในประเทศไทย
หมายความว่าถ้ามีการจดแบบนี้ในประเทศไทยแล้ว

ในส่วนของชื่อร้านผู้ประกอบการที่ญี่ปุ่น
เป็นภาษาญี่ปุ่นกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับ
ทำให้ผู้อื่นนั้นไม่อาจใช้เครื่องหมายการค้านี้
คือใช้ชื่อนี้ในประเทศไทยไม่ได้
สำหรับรูปแบบการตกแต่งร้าน
เป็นเครื่องหมายรูปสัญลักษณ์ต่าง
อาจจะขอรับความคุ้มครอง
ภายใต้กฎหมายของกรมทรัพย์สินทางปัญญา

จะมาเปิดสาขาในประเทศไทยก็สามารถทำได้
โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีผู้อื่นนำเครื่องหมายการค้าไปใช้
หรือว่านำสิทธิบัตรไปยื่นจดทะเบียนเป็นของตนเอง
แต่ถ้าเกิดว่าไปเปิดชื่อซ้ำกับของไทยไม่ได้

นักข่าวญี่ปุ่นที่เขามาเขาก็เขียนในบล็อกที่